ส่วนคนที่ติดตามแม่น้ำหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็รอเหลือเกินว่าเอ๊ะแม่น้ำหนึ่งจะจุดทูบไหมนะฮะ
ล่าสุดนะครับเธอจุดทูปแล้วแม่น้ำหนึ่งนะครับ
แต่ว่าจุดแบบครึ่งครึ่งกลางๆแต่ไม่พ้นความสามารถของคอตัวเลขหรอกครับ

เป็นคลิปล่าสุดเมื่อประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา
แม่น้ำหนึ่งปล่อยคลิปจุดธูปพ่อปู่พญานาค ให้ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบนเพจเฟซถ้าหนูพูด นี่คือแบบ

ซึ่งคนที่เข้าไปดูจะต้องเป็นสมาชิกกลุ่มเท่านั้น
จนมีคนตามหากันให้ควักเพราะว่าหลายคนไม่มีโอกาสจะได้เห็นกับตา
ซึ่งพอคลิปนี้ปรากฏออกมาคอตัวเลขบางคนตีออกมาเป็นเลข
เลขอะไรฮะคุณผู้ชมต้องลองตีกันนะฮะ
ขณะที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเปิดเผยเลขทูบในโทรศัพท์มือถือในไลฟ์เมื่อช่วงหัวค่ำ
ให้แฟนคลับได้ดูกันชัดแบบไม่ต้องเดานะครับ
เป็นภาพเลขทูบในแก้วกิรตินะครับ
ซึ่งเป็นเลขที่ได้มาก็คือเลขนี่
อันนี้เห็นภาพแล้วอ่านตามภาพได้
ซึ่งเลขนี้แม่น้ำหนึ่งบอกว่าเป็นเลขที่ตรงกับที่แม่น้ำหนึ่งชอบ
แล้วเคยปล่อยไปก่อนวันที่สิบกรกฎาคมจำได้ไหม

ส่วนเลขสองสี่ห้าเนี่ยนะครับ
ขณะที่ ทูบพ่อปู่ออกมาห้าสอง
แม่น้ำหนึ่งบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่จุดทูปแล้วได้เลขเดิมนั่น

จุดทูปครั้งนี้นะครับแม่น้ำหนึ่งเนี่ยลงทุนฝ่าฝืนคำสั่งศาลนะ
ที่ย้ำบอกว่าแม่น้ำหนึ่งระวังหน่อยนะ
เรื่องการ จุดทูปเนี่ย
หยุดจุดทูปนะเพราะยังอยู่ในช่วงการไต่สวนคดี
ใบ้หวยชวนไปเล่นการพนันเนี่ยนะครับ
แม่น้ำหนึ่งบอกว่าหยุดจุดทูบไม่ได้นะฮะหยุดไม่ได้
จริงเพราะว่ามีคนรอคอยอยู่
ก็เดี๋ยวดูว่าแม่น้ำหนึ่งจะมีอะไรตามมาหรือเปล่